พี่วินเป็นยังไงไม่รู้เกิดคุ้มคลั่ง
คุ้มคลั่งไปทำคนบาดเจ็บไปสามคน
ฮะ ว่าคนรัก

ไปรักษา ทำร้ายผม คนมาช่วยนะ ใจเย็นพี่
ช่วยผมครับ ไปโรงพยาบาล ช่วยผมหน่อยครับผมรังแกครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอะไรรวมขโมยไล่หมดแล้วนะดูหน้าตาผมดิ คนคนเดียว
ถ้าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้พี่ก็ไปทำคนอื่นก่อน
บอกโอ้พี่ทำร้ายผมพี่ทำร้ายผมเมื่อกี้นี่เสียงแบบนี้เลย

ตะบนบางเสาทงนะครับสมุทรประการตำรวจภูทรบางเสาทง
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
ไปจับตัวผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแปดปี
พี่เขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แถวนั้นแหละ
นะครับคุ้มคลั่งพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่นะครับต้องมัดมือมัดเท้า
แล้วก็นะฮะส่งตัวไปขังไว้ก่อนที่สพบางสาวทง
จากการสอบถามนายวินัยนิ่มนวลเขาเล่าบอกว่า
เขากับเพื่อนเนี่ยจอดรถพักกันอยู่ตรงแถวที่เกิดเหตุ
สังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ขี่รถมาจอดฝั่งตรงข้าม
จากนั้นก็ลงมานั่งเล่นพูดคนเดียว
พูดคนเดียวอยู่พักใหญ่พี่เขาบอก
แล้วก็เดินข้ามฝั่งมามาไม่มาเปล่า
มาต่อยเพื่อนพี่เขาที่นั่งอยู่ข้างรถ
ชุนละมุนสิครับตอนนี้ช่วยกันจับตัว
แต่เอาไม่อยู่เพราะพี่เขาตัวใหญ่เห็นไหมเห็นไหมตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ผู้ชายคนดังกล่าวก็พูดเพ้อเจอร์ตลอดเวลา
บอกว่าเนี่ยนะเขาเนี่ยมีของนะมีองค์มีเจ้านะมีฮนุมานนะ
คล้ายเหมือนของจะขึ้นคุมสติตัวเองไม่อยู่
ก็ช่วยกันจับอยู่พักใหญ่พี่เขาบอก
โอ้โหกว่าจะจับได้นะฮะเหนื่อยก็เหนื่อยเจ็บก็เจ็บครับ ค่ะ

แล้วทีนี้ก็นั่งสักประมาณสักห้านาที
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาลำขบด

แล้วทีนี้คนขับรถเขากำลังเช็ดรถอยู่ตรงนี้
แล้วเขาก็วิ่งข้ามมาแล้วก็มาต่อยเขา

ผมผมเห็นตรงผมยืนอยู่ตรงหน้ารถผมพอดีแล้วผมก็เลยวิ่งมาช่วยเขา

มีข้อหานี้ประพฤติตนวุ่นวายนะครับ
เดี๋ยวเขาจะดูแล้วแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยครับ